แต่ว่าเขาเชื่อสุดใจเพราะว่าเธอนั้นเป็นลูกหลานพญานาค

และร่วมพิธีบวงสวงเกี่ยวกับองค์ปู่พญานาคอยู่บ่อย
ล่าสุดก็ได้เดินทางไปร่วมพิธีบวงสวง
ถวายเครื่องสักการะบูชาแด่องค์พญาศรีสัตนคราช

กับนักร้องหนุ่มคุณเต๋าภูสิน
ซึ่งวันนั้นค่ะก็ทำเอาขนลุกทีเดียว
เพราะหลังจากที่มาดูรูปที่ตัวเองถ่ายนั้นคุณผู้ชม

ซูมเข้าไปที่รูปที่เขาได้ถ่าย

สาวก้านกองบอกว่าแสงไฟจาก
คุณผู้ชมปรากฏคล้ายเป็นองค์ปู่พญานาคเลย

รูปร่างเป็นยังไงพี่แจ๊คลองรีวิวสิ คือ
ด้วยความที่แสงมันแบบเป็นประกายเป็นวงสองฝั่ง
แล้วมันแยกออกมาแล้วด้วยความแบบว่า
ลักษณะของแสงมันเหมือนแบบเกล็ดพญานาค
จินตนาการตามก็พอได้อยู่ประมาณนั้น เออนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าที่นับถือองค์ปู่พญานาคส่วนหนึ่ง

ประกอบกับมักจะมีหมอดูทักว่า

ก็เลยมีความเชื่อว่าตัวเองนั้นน่าจะเป็นลูกหลานพญานาคนั่นเองค่ะ

ใช่แล้วก็แบบเวลาที่เราไปมีโอกาสได้ไปดูดวงบางที่นะคะ
เขาก็จะหาว่าเราแบบเป็นงูตั้งแต่ชาติที่แล้วแต่จริงนะ
ใช่ลูกหลานอะไรอย่างนี้เราก็ไม่งั้นเราก็คงไม่มาอยู่ตรงนี้
แล้วก็ไม่คงไม่แบบมาสายนี้จริงอะไรอย่างนี้ใช่
เราก็เชื่ออยู่แล้วยังไงท่านก็มีจริงอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าไม่มีเวลาแบบอะไรก็ตามเนอะ
ไปขอพรเขาก็ต้องแบบที่พึ่งทางใจอะ
อะไรที่ทำบุญเกี่ยวกับเขาบอกว่าทำไปเลยทำบุญได้ทำไปเลย
นี่เราก็ทำจนไม่รู้จะทำยังไง
การทำบุญบางทีเราไม่ได้ขอเดี๋ยวท่านก็ให้
เพราะสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ